ส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับคดีฆ่ายกครัวผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุที่วันนั้นได้แล้วนะคะเจ็ดคนนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเพิ่มเติมอีกสี่คนแล้วก็นำตัวมาเค้นสอบ
ส่วนทั้งหมดคาดว่าจะมีการออกหมายจับจากศาลได้ภายในวันนี้ขณะที่ก็มีชาวบ้านร้องเรียนเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าถูกบังฟัสหลอกลวงเรื่องของการจำนองที่ดินเหมือนกันนะคะ
นายนรงศักดิ์เครือหงษ์เจ้าพนักงานที่ดินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบที่ดินของนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงสกุลหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฆ่ายกครัวแปดศพ
พบว่ามีที่ดิน สิบสอง แปลงด้วยกันนะคะมีโฉนดที่ดินอยู่ สิบ แปลงและเป็นนสสามอีก สอง แปลง
โดยนายสุริฟัฒน์ได้นำไปจำนองไว้กับธนาคารทั้งหมดค่ะ
แต่ละแปลงเป็นการซื้อขายมาทั้งสิ้นไม่ได้เป็นการจำนองหรือว่าเป็นการฝากขาย
แต่ละครั้งนะคะสำหรับการซื้อการขายผู้ซื้อและผู้ขายจะมาทำนิติกรรมกับสำนักงานที่ดิน
ทางพนักงานสำนักงานที่ดินก็จะมีการถามถึงความสมัครใจในการซื้อขาย
เป็นข้อมูลที่บันทึกไว้เรียบร้อยไม่พบพิรุธแต่อย่างใด
ส่วนจะเป็นการถูกหลอกให้โอนเป็นของบังฟัสหรือไม่ตอนนี้
เจ้าหน้าที่ที่ดินบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
แต่ว่ามีบางส่วนยืนยันบอกว่าถูกบังฟัสหลอกเรื่องที่ดิน
ก็คือนางละมัยสนั่นกล้องอายุหกสิบสองปี
เป็นชาวตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึก
บอกว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่นำโฉนดที่ดินพร้อมบ้านไปจำนองไว้กับบังฟัส
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเงิน สามแสน บาท
แต่ละเดือนจ่ายคืนเหมือนกันแต่ว่าจ่ายเป็นดอกเบี้ยนะคะ สามพัน บาท
แต่เมื่อสามปีก่อนมีคนมาบอกว่าบ้านและที่ดินของนางละมัยขายไปแล้ว

จึงทราบว่าตัวเองถูกบังฟัสหลอก
แล้วก็เลยไปฟ้องต่อสารแต่แพ้ในคดีนี้ค่ะ
ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ ตกโลกเลยไม่โลกว่าเผื่อถ้าว่าเป็นค่ายถ้าว่าเราค่ายไปเราก็ไม่ต้องไปเสียให้เขาเลยเดือนละสามพันซึ่งนี้เราไม่ใจรู้ว่าเราค่ายไม่ได้รู้เลย ปืนพวงสั้นก็

จะต้องออกไปเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนอีก
สามคนที่มีการนำที่ดินไปจำนองไว้กับบังฟัฐเหมือนกัน
และนางละมัยก็ได้ไปขอให้ผู้ใหญ่วรยุทธ์
หรือว่าผู้ใหญ่บัตรช่วยด้วย
เนื่องจากเป็นกรณีที่ลักษณะคล้ายกับที่ดินของพ่อตาของ นายวรยุทธ์
ซึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านที่เอาที่ดินไปจำนองกับบังฟัส

และก็ได้ยื่นฟ้องไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา
สารนัดไต่สวนนัดแรก ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
แต่ว่าก็มาเจอเหตุการณ์ฆ่ายกครัวกันก่อน

ละมัยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อย

คือก่อนหน้านี้พ่อตาของผู้ใหญ่วรยุทธ์ที่เสียชีวิตไปนะฮะ

บอกว่ายังมีชาวบ้านอีกนับสิบเลยที่นำที่ดินไปฝากขาย
แล้วก็นายบังฟัฐนำไปจำนองนำไปทำโอดีกับธนาคาร
แล้วก็ไม่สามารถเอาเงินกลับมาคืนให้กับธนาคารได้

แต่ส่วนใหญ่ที่ดินเหล่านั้นเป็นของชาวบ้าน
เรื่องที่ดินก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทางตำรวจจะต้องคลี่คลายต่อไปนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานคำรับสาภาพของบังฟัสเรื่องของที่ดินมีด้วยนะ

ธนาคารที่ตนนำที่ดินไปจำนองกำลังจะมายึดที่ดิน
เพราะไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ธนาคารได้
คือบังฟัสเองเขาก็ไปทำโอดีกับธนาคาร
เอาที่ดินของชาวบ้านหรือของคนอื่น
ที่ฝากขายเอาไปเข้าธนาคารเหมือนกัน
ก็คือลักษณะคือเขาเองก็เอาไปจำนองต่ออีกทีนึง
แล้วเขาก็ไม่สามารถใช้หนี้ธนาคารได้
เนื่องจากไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าพื้นที่ที่อำเภออ่าวลึกเพื่ออะไร
เพื่อจะมาทวงเงินลูกหนี้นับล้านบาทได้
จึงเป็นที่มาที่เขาก็ไม่สามารถเอาเงินไปทำเรื่องของที่ดินได้นะครับ

โดยบังฟัฐบอกว่านายวรยุทธ์มีอิทธิพลสูง
แล้วก็เคยขู่ไม่ให้ตนเข้าไปในพื้นที่
จึงต้องวางแผนอุ้มฆ่านายวรยุทธ์นะครับ
นี่เป็นที่มาของเรื่องของดินเรื่องของเงินและเรื่องของที่ดินของชาวบ้านต่างด้วยนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะ
ยังคงควบคุมตัวทั้งแปดคนไว้ในค่ายทหาร
ก็คือกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าในอำเภอคลองท่อม
โดยมีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ที่ปรึกษาสบสิบ
นำเจ้าหน้าที่สอบสวนผู้ต้องหาอย่างละเอียดในค่ายทหาร
ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมบอกว่า
ควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องอีกประมาณสี่คน
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมภายในค่ายทหารเช่นกันนะคะ
เพื่อที่จะทำการรวบรวมหลักฐาน
ไปขออนุมัติศาลหมายขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดภายในวันนี้นะคะ
ซึ่งประกอบด้วยเจ็ดข้อกล่าวหาด้วยกัน
แต่ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคือร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ครับโดยการที่จะออกหมายจับผู้ต้องหามี แปด คนนะ
ก็คือนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงสกุลหรือว่าบังฟัฐนะครับ
นายประจักษ์บุญทอย นายคมสรรเวียงนนท์นายอับดุลเลาะดอเลาะ
นายธวัชชัยบุญคงนายอรุณทองคำนายทงชัยจำนอง
แล้วก็นางสาวชะลิตาสังกโชธเมียของบังฟัฐนะครับ
โดยเจ็ดคนแรกเป็นทีมสังหารที่เข้าไปก่อเหตุ
ส่วนนางสาวชิลิตาเป็นผู้ร่วมวางแผน
แล้วก็จัดซื้อชุดรายพรางและอาหารให้กับทีมฆ่า
ส่วนนายอรุณนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญนะ
เพราะว่านายอบรุณเป็นผู้ลั่นไก่ยิงนายวรยุทธ์ผู้ตายนั่นเองนะครับ
ก็นี่แหละครับผู้ใหญ่บังฟัฐนะครับ
ก็ให้การรับสาภาพอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการอุ้มฆ่านะครับ
โดยก่อนหน้านี้สาเหตุเรื่องจากที่ดินเรื่องจากการทวงหนี้
แล้วก็พยายามที่จะวางแผนอุ้มนายวรยุทธ์อยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้เคยให้นางสาวชะลิตาเป็นนกต่อนัดนายวรยุทธ์ออกมาคุย
เพื่ออุ้มไปฆ่าแต่ไม่สบโอกาส
จากนายวรยุทธ์พาผู้ช่วยมาด้วยจนครั้งนั้นต้องล้มเลิกแผนไป
กระทั่งวันเกิดเหตุตนพร้อมกับลูกน้องเข้าไปในบ้านนายวรยุทธ์
ตั้งใจจะอุ้มนายวรยุทธ์คนเดียวแต่ผิดพลาดเรื่องเวลา
จนมีคนอื่นเข้ามาภายในบ้าน
ฟัฐให้การแบบนี้คุณบอกว่าตอนแรกคิดจะถอนตัวออกจากบ้านแล้วนะ
แล้วก็สร้างสถานการณ์ว่าเป็นการปล้น
แต่ระหว่างนั้นนายวรยุทธ์กลับเข้าบ้านเลยต้องเจรจากันนะฮะ
จากนั้นได้ให้นายวรยุทธ์โทรไปยืมเงินจากเพื่อน
แต่ปรากฏว่านายวรยุทธ์จำได้ว่าตัวเองคือบังฟัส
ทั้งที่ตัวเองก็สวมหมวกไหมพรมอยู่นะครับ
แล้วก็นายวรยุทธ์เลยฮึดสู้ไม่ยินยอมเอาเงินให้
แถมยังขู่ว่าหากรอดกลับไป
จะตามไปฆ่าบังฟัสยกครอบครัว

ใช่จากนั้นนายอบรุณหรือว่าบังกีหนึ่งในลูกน้อง
ใช้ปืนยิงนายวรยุทธ์เสียชีวิต
และตนเองคือบังฟัสจึงตัดสินใจยิงคนในบ้านทั้งหมด

นี่คือคำรับสาภาพของบังฟัสเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนการดำเนินคดีจนได้ผู้ต้องหามานี่นะคะ
ใช้เวลาประมาณหกวันด้วยกัน

โดยเฉพาะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ

ว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ได้
มีการชื่นชมนะคะบอกว่าทุกคดีมีความสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือว่าคดีใหญ่
มีความยากง่ายต่างกัน
ก็ต้องมีความสำคัญทุกคดี
โดยเฉพาะคดีนี้มีผลกระทบต่อสังคมค่ะ
ไม่มีใครรับได้ด้วยนะคะสำหรับคดีนี้
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตนี่มีเด็กรวมอยู่ด้วย

พร้อมระบุว่านี่คือสิ่งดีที่ตำรวจทำ
ขอให้ชั่งน้ำหนักดูว่าส่วนที่ดีก็มีมากน้อยแค่ไหน
ส่วนที่เป็นจุดบอดก็ต้องแก้ไขกันไป
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาขอโทษทหาร
กรณีที่เคยถูกกล่าวหาในคดีนี้
ว่าเป็นคนที่เข้าไปก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
จึงขอให้สื่อมวลชนตรวจเช็คให้ดีก่อน
นำเสนอฟังเสียงนายกค่ะ
แล้วมีใครขอโทษผมไหมล่ะ ขอโทษทหารเขาไหมว่าถ้าอาจจะเป็น สีเขียวน่าจะเป็นข้าราชการมีไหมล่ะใครขอโทษบ้างสื่อ ไม่เห็นมีเลย แล้วตอนแรกบอกเป็นข้าราชการทหารตำรวจมีสีมีสักสีไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยต้องผมถึงบอกต้องเช็คก่อน
ไม่ใช่เขาใส่เสื้อมาผมนั่งนึกอยู่ไอ้
ถ้าใครไป แต่งชุดทหารแล้วไปฆ่าคน
ผมว่าไอ้นี่มันโง่นะ มันสมควรอะ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งมันจะใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่า
สิ่งที่มันกล่าวอ้างว่าตรงฐานมันมีอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า

นะว่าทหารโน่นทหารนี่เมื่อกี้แค่เรียกผู้หมวดผู้กองเนี่ยเหรอ
เออใช่เหรอดูบัตรประชาชนมันหรือเปล่าล่ะ
แต่ถ้ามันใช่ตัวจริงผมก็จะลงโทษ ไม่เอาไว้หรอก นะครับนอกจากเรื่องของเนี่ยที่นำเสนอข่าวไปเรื่องของเอ๊ะใส่ชุดลายพรางเป็นทหารอะไรหรือเปล่านะครับ
นายกมนตรีก็ชื่นชมพบตรแล้วก็ตำรวจทุกคนบอกว่านี่แหละฮะมีผู้บังคับบัญชามีตำรวจระดับสูงลงพื้นที่
ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็ว ห้าถึงหก วันเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กับลูกน้องด้วย